ส่วนการจัดสร้างพระเมรุมาตรจำลองเพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าตอนนี้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะ
เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงพระจิตกาธานเท่านั้น
คาดว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้พูดถึงความคืบหน้าในการจัดสร้างพระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งระบุว่าล่าสุดการจัดสร้างในกรุงเทพมหานครเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เหลือเพียงการก่อสร้างพระจิตกาธานที่อยู่ระหว่างดำเนินการ
ว่าจะแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
นางวราพรเอื้ออารีผู้มนุยการเขตบางนาบอกว่า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองด้านหน้าศูนย์นิทัศกาลและการประชุมไบเทค
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายดอกไม้จันท
พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
ขณะนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเช่นเดียวกัน
เหลือเพียงตกแต่งดอกไม้เพิ่มเติม
โดยรอบพระเมรุมาตรจำลองเท่านั้นค่ะ

ก็จะมีขั้นตอนในการที่ประชาชนจะได้เข้าถึงนะคะ
พิธีในรายละเอียดเปรียบเสมือนกับประชาชนนั้น
ได้ไปที่สนามหลวงเองนะคะ
พระเมรุมาตรจำลองแห่งนี้ได้เริ่มก่อสร้าง

แล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า
ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด สี่สิบห้า วันค่ะ

ที่ใบเทคบางนาได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ
พร้อมที่จะรับการประดับตกแต่งนะคะ

จากสำนักสิ่งแวดล้อมของกรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางไปที่ศูนย์นิทัศกาล

มีการจัดพื้นที่รองรับประชาชน

ว่าจะมีประชาชนเดินทางมาที่นี่
ประมาณหนึ่งแสนคนค่ะ

มีประสบการณ์ในการรองรับประชาชน
ผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนมากนะครับ

โดยการจัดพื้นที่โถงนิทรรศการ
ในพื้นที่รวมทั้งหมด เจ็ดหมื่น ตารางเมตร

แล้วก็มีห้องสุขาอำนวยความสะดวก

เนื่องจากว่าคาดว่าจะมีประชาชนมาเป็นจำนวนมาก

เราใช้ประโยชน์ทางเดินช่วงช่วงยกระดับ
จากชาญชาลาตรงเข้าอาคารนะครับ

นายสุวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัด

เมรุมาตรจำลองบริเวณลานอเนกประสงค์

หลังดำเนินการสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว

ราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ

และประชาชนร่วมพิธีบวงส

จากนี้จะเร่งปรับภูมิทัศน์โดยรอบ

สำหรับประชาชนที่ไปร่วมงานพระพิธี

หลวงรัชกาลที่เก้าในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมนี้

โดยอยู่ระหว่างการก่อสร้างพระจิตกาธาน

ทางจังหวัดเตรียมนำต้นดาวเรือง

ประดับตกแต่งรอบพระเมรุมาตรจำลอง

มีความสวยงามและสมพระเกียรติ
ค่ะ อย่างที่เราเคยบอกคุณผู้ชมไปว่า
ก็จะรู้ว่าพระเมรุมาตรจำลอง

จะได้อำนวยความสะดวกให้กับท่านที่อยู่ต่างจังหวัด

จากนี้ยังมีสถานที่ถวายดอกไม้จันทร์อีก